สวัสดีค่ะไทยรัฐบันเทิงสุดสัปดาห์วันนี้นะคะแหมให้หมุนขนาดนี้เนี่ยเพราะว่าให้มันเข้ากับคอนเสิร์ตสุดยิ่งใหญ่ของพี่กบสาวนิชค่ะซึ่งรับรองนะคะมีความพิเศษพิเศษซ่อนอยู่แน่นอนเราไปแอบดูเบื้องหลังกันดีกว่าค่ะไปค่ะ

ครบรอบ สิบหก ปีป่ะคะที่อยู่ในวงการเพลง
แต่ว่ามันต้องมีเหตุผลสิทำไมถึงมีคอนเสิร์ตนี้

อันนึงที่ที่เรียกว่าอยากทำเพราะว่าพี่กบไม่ค่อยมีคอนเสิร์ตเดี่ยวอยู่แล้ว
แล้วก็ด้วยด้วยเขาเรียกสไตล์ของ ของเราอะของนักร้องอย่าง
ที่เราแบบอยู่ใน สายนี้ๆอะไรอย่างเงี้ย

ยากที่จะมีใครมาสปอนเซอร์ให้ออกคอนเสิร์ตนะคะ

บีพีรพัฒน์แล้วก็เกดเดอะวอยซ์

ตั้งแต่วันที่ออก

ฮัลโหลพี่กบคะมาขึ้นคอนเสิร์ตกับหนูหน่อย

เราพี่อยากช่วยมาอยู่แล้ว
คือแบบขอแกแบบสัมภาษณ์อะไรง่ายมาก

และสำหรับกบหญิงล่ะ เตรียมเพลงอะไรยังไงบ้าง
ก็เราก็เลือกเพลงสากลที่เราชอบเนอะ
คือแบบเรียกว่าไงดีนักร้องที่หัดร้องเพลงอะรุ่น
รุ่นพี่อาจจะร้องเพลงสากลกันเยอะ
ก็ผ่านมาแค่ประมาณ สี่ห้า ปีนี่เอง
นับไปเอาเองนะ คือเราแล้วเรา
ก็เราก็ชอบร้องเพลงสากลอยู่แล้ว
อะไรอย่างเงี้ยเออแล้วก็คิดว่าเราน่าจะเอาเพลงเพราะๆของดีว่าในแต่ละยุค
ที่ เราชอบเขาอะ เออมาร้องในคอนเสิร์ต ค่ะ อืม
แล้วชอบใครที่สุด ดีว่าเนี่ย
พี่ก็ชอบทุกคนเลยเขาจะดีคนละเขาคนละแบบ
ดีว่าหมายความว่าใช่ดีว่าหมายความว่าเป็นเพลงที่เขาเน้นเสียงร้อง มีจุดเด่นคนละแบบเนาะ
เป็นหลักไม่ได้ไม่ได้เน้น เนื้อหาดนตรีอย่างเดียว ที่ตัวบุคคล
แต่ว่าเพลงที่เขาที่เขาเขียนที่มีคนแต่งให้เขามันก็ดีทุกเพลงเลย
แล้วพอเลือกเพลงเสร็จเนี่ยก็เจอว่ามันขึ้นที่หนึ่งทุกทุกทุกคนเลยนะ
เพลงที่เลือกมาเออเพียงแต่มันคนละยุคสมัยที่เขาแบบดัง
สนุกแค่มีหนู
ด้วยช่างเธอนะ
ทีนี้ค่ะพูดถึงเรื่องดนตรีบ้าง

เป็นการรวมวงที่เน้นเสียงอะคูสติก

เหมือนเหมือนวงสตริงทั่ว ๆ ไปใช่ ไหม ค่ะ

แต่ว่าจะเน้นเสียงเครื่องดนตรีที่เป็นอะคูสติก
ก็คือเครื่องไม้เครื่องเป่า

มันก็จะเติมสีสันให้กับดนตรีมาก

ทั้งหมดคอนเสิร์ตแล้วร้องคนเดียวเป็นหลักเนี่ย

หมดคอนเสิร์ตแล้วร้องคนเดียวเป็นหลักเนี่ย

เพราะมันยากหรือเปล่า เพราะมัน แพงค่ะ
แล้วก็ต้องร้องได้
ให้มันถึงตัวโน้ตหลังมันด้วยเปล่า?

มันเยอะกว่าเครื่องไฟฟ้านะ

เพราะเรามีเพราะมีมันมีพลังของคนที่เล่นเนี่ย ใช่
ใส่เข้าไปดนตรีด้วย ออกมาทางเสียง ใช่อันเนี้ย
อันนี้คือเสน่ห์ของการฟังดนตรีแบบนี้

มันรู้สึกมันเยอะแล้วมันมันหนักเหมือนกันนะ

เออมันเหมือนต้องเอาเอาให้อยู่มันก็ฟังเหมือนง่าย
ยาก ความ เออ แต่แบบก็ ยากเหมือนกัน เออ
พี่ว่ายากกว่าร้องกับเครื่องไฟฟ้าอย่างเดียว

และยังมีการแต่งเพลง

ทำไม เออทำไม ฟังแล้วเหมือนเศร้าใช่ไหม

อาจจะเป็นวัยมั้งค่ะ
จริงๆคือคือพี่อะก่อนก่อนหน้าจะออกอันเนี้ย
พี่ก็ออกซิงเกิลสองปีที่แล้ว
ซึ่งพี่ไม่ได้แต่งเอง

แล้วก่อนหน้านั้นเนี่ยก็มัวแต่สนุกกับร้องคอรัสให้พี่ป้อมพี่โต
อ่าหนูจำท่านะ จำท่านะ
อยู่นิดนึงน่า

แล้วก็มันก็จะมีงานอื่นๆเสียบเข้ามางานอีเวนต์ซึ่งเราไม่ได้ออกข่าว
แต่ว่าเราทำงานอยู่แล้วมันก็เหมือนเหมือนพอดีอะก็เลยเหมือนอิ่มๆหน่อย
ไม่หมด เขาเรียกอะไร ยังไม่มีอะไรพิเศษเออมัน

มันเหมือนมัวแต่สนุกทำอันนี้มันก็จะโฟกัสอยู่แต่ปัจจุบันไง
พอเราพอเรามาถึงจุดหนึ่งคนก็จะถามอ้าวไม่ออกอีกเหรอ
ใช่ไหมแล้วณวันหนึ่งอยู่ดีมันก็แต่งได้อะไรอย่างเงี้ย
คือมันแบบเห็นดูหนัง เห็น ชีวิตคน เห็นชีวิตตัวเองอืม
เห็นเรื่องที่แบบขีดเส้นกั้นบางๆระหว่างคนสองคน
ที่มันแบบทำให้มันไม่ลงตัวอะไรแบบเนี้ยเออมันก็เลยแบบ อ๋องี้ฉันต้องเรียกกำแพง
เป็น keyword ของพี่ต้องมีกำแพงเลยแบบเนี้ย
ไหนๆพูดมาขนาดนี้แล้ว sample สักท่อนฮุกดีกว่า
ท่อนฮุกเลยเหรอ อืม เอา อ่าท่อนฮุกเลย อืม
เอาท่อนพรีฮุกดีกว่าได้ตามใจตามใจ
ฉันจะลดกำแพงทุกอย่าง ฉันจะดูแลเธอไม่ห่าง
และฉันพร้อมจะทำทุกทาง ก่อนที่จะสาย
หากไม่มีวันพรุ่งนี้
ฉันจะบอกความรู้สึก
กับเธอได้อย่างไร
อยากให้เธอกอดฉันไว้
ด้วยความจริงจากหัวใจ
ที่เธอ เคย
พี่กบขาฝากแฟนๆหน่อยค่ะที่อยากจะมาคอนเสิร์ตครั้งนี้

ก็จะจัดขึ้นในวันที่ หนึ่ง และ สอง มิถุนายนนี้นะคะ
แล้วก็เราก็จะเล่นเวลาประมาณสองทุ่มนะคะ
ก็เป็นเวลาสะดวกที่จะเดิน ทางมาที่ศูนย์วัฒนธรรมได้หอ่ ประชุมใหญ่สบายๆเลยค่ะ ใช
ไงก็ฝากไว้ด้วยนะคะ งานนี้ตั้งใจทั้งกบแล้วก็เอ่อพี่ๆนักดนตรีแล้วก็แขกรับเชิญทุกๆคนเลย
อยากให้ทุกคนมารับประสบการณ์ดีๆด้วยกันนะคะ
เชื่อว่าถ้าใครไปชมคอนเสิร์ตครั้งนี้เนี่ยจะได้รับอรรถรสในการรับฟังดนตรีแบบแน่นๆเลย
แน่น แบบอลังการเลยนะคะ อะสำหรับวันนี้ค่ะต้องขอบคุณพี่กบมากนะคะ
ขอบคุณมากค่ะไทยรับบรรณสุนดาลาไปก่อนสวัสดีค่ะ